เคนภูมิเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยนอกจากนักแสดงแล้วนะ
เขามาหันสนใจในเรื่องของเสียงเพลง

และที่สำคัญจริงจังสุดเลย
ทุ่มงบประมาณเนี่ยล้านกว่าบาทเลยนะ
ทุบบ้านทำสตูดิโอเพลงคุณผู้ชม
แล้วก็คุณผู้ชมอะไรรู้ไหมอยากทำงานนี่ดีเจที่รักนะคะ
แล้วก็เจ้าตัวบอกว่าพร้อมเปิดรับทุกงานด้วยตัวเองเลยนะ
แค่วอนคนติดต่อเข้ามาขอเถอะให้มันจริงจังหน่อย แต่จริงๆ

เคยทำเป็นจริงเป็นจังบอกว่าไปโชว์ไปเชออะไรอย่างนี้ก็มีนะจ๊ะ

ส่วนเรื่องหวานใจเอสเตอร์เมื่อกี้คุณพูดถึงเลยใช่ไหม
คุณเอสเตอร์เนี่ยมักจะถูกโยงนะ
พ่วงกับอดีตคู่จิ้นอย่างคุณช้อนจินดาโชธ

ก็เป็นห่วงความรู้สึกน้องเหมือนกัน

ซึ่งไม่น่าจะแบบโยงมาได้

ใช่ครับผมว่าก็ปล่อยไป

พี่แอบสงสัยนิดนึงว่าตอนนี้ติดต่อไงคะติดต่อเคนเหมือนเดิม

โทรมาขอให้โทรมาคุยงานเถอะแบบอย่าโทรมาเล่นเพราะว่า
บางทีเราทำงานอยู่แล้วก็
แบบถ่ายละครอยู่แล้วแบบมีโทรเข้ามาผมก็ต้องแบบรีบโทรกลับอย่างนี้
แล้วสรุปว่าโทรกลับไปแล้วก็เป็นอะไรก็ไม่รู้
ผมก็เลยรู้สึกแบบเสียใจนิดนึงครับ
โตกันแล้วไม่เล่นนะจ๊ะแบบนี้ค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าดูจากดูข่าวนี้นะ
เป็นไงเขาตั้งใจมากยอมทุบบ้านนะลงทุนไปล้านกว่าบาท
แหมราคาน้อยที่ไหนราคาสูงอยู่เหมือนกันนะคะ
ใช่อันนี้ก็ถือว่าเป็นความฝันของเคนภูมิจริง
เขาก็ปูทางมาไว้นานแล้วมาเป็นปีแล้วนะคะ
ปีที่แล้วที่เพิ่งจะอ่านข่าวว่าเขาไปร่วมโชว์กับน้องชายของเอสเตอร์

ก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะคะว่าสำหรับผลงานบทบาทการเป็นดีเจของเคนภูมิจะปังขนาดไหนนะจ๊ะคุณผู้ชมคนละกันนะ